ติดต่อเข้าไปหาสโมสรเพื่อขอทำ
เพราะปกติจะเป็นการติดต่อจากสโมสรมากกว่า

เป้าหมายปีนี้ต้องติดหนึ่งในหกให้ได้
ทีมนครปฐมยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่
ใกล้กรุงเทพแล้วก็เป็นทีมที่
ขึ้นชื่อในเรื่องของสภาพสนาม

ด้วยสไตล์วิธีการเล่นของผมแล้วเนี่ยก็

คอนเซปต์คือบอลบอล passing อยู่แล้ว
ก็ชอบแล้วก็สนใจที่จะ

ในช่วงเวลานั้นนครปฐมมีปัญหาในเรื่องของการ
ปรับตกชั้นระดับ club licensing
แล้วก็ต้นฤดูกาลก็มีการ

แล้วก็สภาพสนามที่เราต้องการ

ก็เลยตัดสินใจติดต่อมาที่ผู้บริหารแล้วก็คุยกันไม่นานครับตกลงกันได้อย่างรวดเร็วครับ
แน่นอนครับมันต้องดูว่าโค้ชแต่ละคนมีสไตล์วิธีการเล่นเป็นแบบไหน
โค้ชสไตล์เล่นบอลวางบอลยาว มันก็อาจจะต้องไม่เน้นในเรื่องของสภาพพื้นสนามสักเท่าไหร่
แต่แน่นอนครับสภาพสนามที่เรียบมันก็เป็นที่ต้องการของโค้ชทุกคนอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าวิธีการของเราเนี่ยมันมันมันต้องใช้สภาพสนามแบบนี้จริงๆมันถึงจะประสบความสำเร็จ เพื่อนครับให้
ทางขวา มีอนุรักษ์เปิดมาลูกนี้แล้วโหม่งเรียบร้อยเลยครับสอดขึ้นมาหลาย คอนเซปต์ของผมคือเราใช้วิธีการเป็นตัวนำเราใช้ทีมเวิร์กเป็นตัวนำเป็นที่ตั้งเป็นคอนเซปต์ของทีม
ไม่ว่าจะมีนักเตะที่มีประสบการณ์สูงประสบการณ์น้อย
มันก็จะไม่ทำให้คุณภาพของเราลดหย่อนลงไปนะครับ
และที่สำคัญก็คือเราเป็นคนเลือกตัวนักเตะเอง ระบบของเราไม่จำเป็นต้องเลือกนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูง
แต่จำเป็นที่ต้องมีนักเตะที่มีคุณสมบัติตรงกับสิ่งที่เราต้องการ
ดังนั้นการได้รับความอำนวยความอำนวยความสะดวกจากผู้บริหารให้เราเลือกตัวนักเตะเอง
มันจึงทำให้ทีมไม่ต้องใช้งบประมาณที่เยอะ แล้วก็ตอบโจทย์กับสิ่งที่ต้องการของสโมสรได้
ปีที่แล้วเราเปลี่ยนโครงสร้างนักเตะทั้งหมดเลยเราใช้นักเตะใหม่ทั้งหมด
ใหม่ในที่นี้คือใหม่แม้กระทั่งประสบการณ์อายุ ยี่สิบ ต้น

บางคนเล่นบอลเดินสายบางคนเล่นฟุตซอล
ปีที่แล้วเรามีการเปลี่ยนโครงสร้างเยอะมาก

ปีที่แล้วมันก็เลยทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของการสตาร์ทในต้นต้นฤดูกาล
โชคดีเรามาเร่ง speed ตอน leg ที่ สอง สามารถเอาตัวรอดได้
ปีนี้เราเลยจึงยึดโครงสร้างหลักของปีที่แล้ว
และเราก็ได้ทำการร้องขอไปที่ ผู้บริหารว่า
Pre-season มันมีความสำคัญครับ แล้วก็ผมขอเวลาในการ pre-season หกถึงแปด สัปดาห์

ก็ได้รับการอนุมัติต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารด้วยนะครับ
สัปดาห์ที่หนึ่งหัวข้ออะไรสัปดาห์ที่สองหัวข้ออะไรตามตามสัปดาห์
แล้วเด็กก็ตอบโจทย์ตอบสนองความต้องการของเราด้วย

ก็เลยทำให้เวลาที่จะอุ่นเครื่องหรือการลองทีมกับทีมต่าง

เราสามารถเอาหัวข้อต่างๆที่เราสอนมาตั้งแต่ต้น pre-season

ด้วยส่วนตัวเป็นเป็นนักวิเคราะห์อยู่แล้วนะครับ
ทำอาชีพเกี่ยวกับวิเคราะห์ ฟุตบอลมาเนี่ยหลายปีแล้ว
ประมาณเกือบสิบปีแล้ว เรา
เราจึงรู้หลักการในการที่จะ ดูถึงจุดเด่นของคู่ต่อสู้
ขณะที่ครอบครองบอลในแต่ละแดนเขามีจุดเด่นแบบไหน
ขณะที่เขาไม่ได้ครอบครองบอลในแต่ละแดนเขามีจุดเด่นจุดด้อยยังไง
ขณะเปลี่ยนจากลุกเป็นรับรับเป็นลุกเป็นยังไง
คือเรามีเรามีคอนเซปต์เรามีวิธีการที่จะวิเคราะห์คู่ต่อสู้
เรารู้วิธีการเล่นของเขาเกือบทั้งหมด
เราจึงรู้ว่าในแต่ละแดนในแต่ละช่วงเวลาที่เขาเล่น
เราจะรับมือกับเขายังไงขณะรุกและรับ
เหมือนกันครับอีชิอิก็เป็นโค้ชอีกคนหนึ่งที่เราติดตามผลงาน
เราชอบชื่นชมในผลงานวิธีการทำงานของเขา
เขาเป็นโค้ชระดับโลกเราติดตามเขาตั้งแต่สมัยสมุทรปราการ
เราวิเคราะห์เขามาตลอดเราวิเคราะห์เขาตั้งแต่มาจนถึงบุรีรัมย์
เรารู้ครับว่าจุดเด่นของเขาคืออะไรจุดด้อยของเขาคืออะไร
เขาจะโจมตีเราแบบไหนแล้วเขาจะรับเรายังไง
มันจึงเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้เรารู้ศักยภาพของคู่ต่อสู้
แล้วก็มาปรับใช้แล้วก็มามาแก้ไขกับทีม
เพื่อที่จะอุ่นเครื่องกับกับทีมทั้งสองทีมเพื่อให้ได้ตามเป้าหมายที่ต้องการ

ก็แน่นอนครับรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งครับ
สมัยก่อนในยุคที่โซเชียลไม่แรงเราเราก็เป็นนักวิเคราะห์อยู่แล้ว
ในฟุตบอลไทยลีกตั้งสมัยนานแล้วหลายปีแล้ว
พอตั้งช่องเองปุ๊บเราสามารถกำหนดหัวข้อในการที่จะสนทนาแล้วก็พูดคุยได้
เพื่อที่จะนำเสนอสิ่งที่เราต้องการให้แฟนบอลทราบ
ที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องการเผยแพร่องค์ความรู้ที่เรามีเนี่ย
เราใช้คอนเซปต์เลยว่าเพื่อให้แฟนบอลหรือคนที่มาดูเนี่ย
นำไปประกอบการพิจารณาการดูฟุตบอลให้มันสนุกขึ้น
ให้รู้ว่าฟุตบอลเขามีหลักการเล่นข้างต้นแบบไหน
เวลาดูก็จะได้นอกจากดูที่ผลการแข่งขันอย่างเดียว
เขาก็จะดูว่าโค้ชคนนี้มีวิธีการเล่นแบบไหน

ให้เข้าใจโค้ดให้เข้าใจผู้บริหารแต่ละทีม

จริงแล้วฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้แค่เพียงแค่ผลแพ้ชนะ
มันมีปัจจัยหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของแทคติกกลยุทธ์
เป้าหมายของเราปีนี้ก็คือติดหนึ่งในหก

แต่เป้าหมายปีหน้าเนี่ยต้องหนึ่งกับสองเท่านั้น
ถ้าปีนี้ไม่เลื่อนชั้นปีหน้าต้องหนึ่งกับสองนะครับ
มันไม่มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของโควิดอะไรทั้งสิ้นนะ

เนื่องจากอาชีพผมเป็นนักวิเคราะห์

ผมก็สั่งสมวิชาจากการศึกษาจากโค้ชแต่ละคน
เอาข้อดีแต่ละคนมามารวมตัวไว้ที่ตัวผม
ไม่ได้ยึดหลักหรือว่ายึดแนวทางของทีมไหน
มันอาจจะเกิดประโยชน์มาจากการที่ผมทำช่อง
ฟุตบอลไทยลีกปีนี้เป็นฤดูกาลที่มีความรู้สึกว่า

ก่อนต้นฤดูกาลหลายคนบอกว่า

แล้วก็เชื่อว่ามันจะมีอยู่หลายทีมที่
ขึ้นมาเบียดแล้วก็ทำให้

ไม่ว่าจะเป็นคู่ของเมืองทอง
ตอนนี้ ขอปรับเปลี่ยนความคิด
แล้วก็อันดับสี่ก็คือเมืองทอง
และความห่างระหว่างอันดับหนึ่งอันดับสองกับอันดับสามอันดับสี่เนี่ย

ดังนั้น top four ก็ให้สี่ทีมนี้ครับ